เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเกิดขึ้นช่วงเที่ยงวันนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะ รถกระบะพุ่งตกลงมาจากลานจอดรถชั้นหก
ตึกออยกระทรวงสาธารณสุขค่ะแล้วโชคดีกระโดดลงมาจากรถได้ทันเดี๋ยวดูภาพนะ
เนี่ยถอยหลังตกลงไปแบบนี้ เขาบอกว่าเหมือนกับเป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะ
คุณภาคภูมิแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังค้างเอาไว้แล้วก็ดับเครื่องใช่ไหม
แล้วก็พอกลับมาเนี่ยสตาร์ทรถเกียร์ถอยหลังมันค้างอยู่แล้วมันก็พุ่งถอยไปเลยเขา
เขา ยังโชคดีที่เขาบอกว่าเขาก้าวเข้าไปแค่ขาเดียวอะ
ครึ่งตัวเนี่ยเนี่ยครึ่งตัวอย่างเงี้ยเลยกระโดดลงมาได้ทัน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เดินขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ทุกผู้ชมครับนั่นคือคนขับรถ คนขับรถกระบะ ค่ะ เนี่ย ก็เป็นชั้นหกนะคะ
ลานจอดรถนะคะ ตึกสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออยนะคะ นี่คนนี้
ในกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ผู้ชายขับรถแล้วก็มีผู้หญิงมาด้วยขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หนึ่งทอพุเท่ารอเรือ แปดสองเก้าสี่ กรุงเทพค่ะ ก็รถก็ร่วงลงมาจากชั้นหกอะ
คุณผู้ชมลงมาที่กระแทกชั้นสามก่อนนะคะแล้วก็ลงมากระแทกพื้นนะคะ
หน้ารถปักลงพื้นที่สวนริมคลองรถก็พังค่ะคุณผู้ชม
คนขับรถกระบะชื่อว่านายจิรพัฒน์วีรชาติวัฒนาอายุห้าสิบแปดปี ครับ
จอดไว้ที่ชั้นหกของอาคารจอดรถแล้วก็ตอนที่จอด ถอยหลังจอดไงคะ
ถอยหลังจอดแล้วก็เผลอค้างเกียร์ถอยหลังเอาไว้แบบนั้นแหละ
ดับเครื่องเป็นเกียร์ธรรมดานะ

เขาบอกยังดีนะเข้าไปขาเดียว

ก็เลยกระโดดออกมาได้ทันแต่เขาก็เจ็บนะ
เหมือนรถก็ลากไปแขนเขาก็ถลอกอะนะคะ

แล้วก็ลงมากระแทกพื้นอีกทีหนึ่ง
หลังเกิดเหตุสักสองชั่วโมงค่ะ

ซากรถที่กระเด็นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ
บอกว่ารถคันนี้ทำประกันชั้นหนึ่งเอาไว้

ตามกรมทันนะคะคนขับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุมีคนมาถามค่ะครับอุ้ยรอดมาได้ยังไงเนี่ยเออ
ห้อยพระอะไรครับนะคะเขาก็ตอบให้นะคะก็บอกว่าห้อยพระสมเด็จวัดปากน้ำ
รุ่นก่อสร้างพระปฐมเจดีย์และหลวงปู่หมุนวัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้ว
สร้างขึ้นตอนอายุหลวงปู่ร้อยห้าปีค่ะแต่คนขับเขาบอกแบบนี้นะ
เขายอมรับนะคะว่าเขาประมาทประมาทเวลาแบบก่อนจะดับเครื่อง
เขาไม่ดูก่อนว่ารถอยู่ในเกียร์ไหนมันค้างเกียร์เกียร์ถอยหลังอยู่นะคะ

ก็ก็ว่าเออไม่น่า

แล้วที่บ้านรู้เรื่องยังคะ เนี่ยเนี่ยออกข่าว
ก็รู้หมด อ่าแล้วรถเนี่ยที่ปกติใช้มานานหรือยังปกติเคยเกิดปัญหาว่าอันนี้เพราะเราขับค้างเกียร์ไว้หรือว่า
คือต้องบอกว่าเออเอออย่างนี้เขาเรียกประมาณ
มา เออ ทิ้งค้างไว้ก่อนแล้วก็รีบลงไปอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงก็ ใจร้อนสตาร์ทรถก่อน ไม่ได้อะไรแต่เจมส์จะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไม่ใช่
เตรียมขึ้นขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว แต่ว่ายังขึ้นไม่หมด เจ็บตรงไหนไหมคะ ไม่
นี่ค่ะก็ยอมรับว่าประมาทจริง
มันเป็นความโชคดีในความประมาท

คือรถเกียร์กระปุกเนี่ยเวลาจอดต้องเข้าเกียร์ว่าง

อันนี้ถอยหลังเข้าก็เลยทิ้งไว้ที่เกียร์ถอยหลัง

ยังไม่ขึ้นไปนั่งที่คนขับอย่างพร้อมเลยนะ

ใช่ จอดกลางแดดร้อนสตาร์ทก่อนเลยไม่ขึ้นไปนั่ง

แล้วสตาร์ทเครื่องปึ้งรถมันถอยหลังเลย

ไม่ทัน เพราะมันพุ่งเร็วมากนะ ไปเร็วเลยอะ ถูกต้อง ใช่ เห็นไหมเนี่ย โอ้โหน่ากลัวมาก ทีมข่าวเราก็ไปคุยกับเจ้าหน้า
ที่รักษาความปลอดภัยที่ทำงานอยู่ในช่วงเกิดเหตุนะคะก็บอกว่า

เที่ยงกว่าได้ยินเสียงโครมดังขึ้นวิ่งไปดู
ก็เห็นกระบะตกลงไปกระแทกพื้นแล้ว

แต่โชคดีในรถกระบะไม่มีคนอยู่นะคะ
ผมก็เข้ามาประจำจุดปฏิบัติหน้าที่ปกตินะฮะ
แล้วก็สักพักหนึ่งผมก็ได้ยินเสียงโคร่มลงมา

ชะโงกดูก็ปรากฏว่าเป็นหลังคารถตกมานะฮะ
แล้วก็เวลาไล่เลี่ยกันมาก็มีมีรถตกมา

ก็ไปดูก็ในรถก็ไม่มีคนนะ

ทีนี้ก็มีหลังกำแพงทะลุนะฮะ

โทร วอวิทยุให้ผู้บังคับบัญชาทราบ

แต่ว่าด้วยด้วยเราเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

เพื่อที่จะให้ให้ผู้บังคับบัญชามานะครับ

เพราะว่าผมไปดูไปดูในรถ

กำแพงมันเป็นลักษณะไหนยังไงปลอดภัยดีไหม
กำแพงก็เป็นแบบแผงกั้นขึ้นมาค่ะใช้ไฟเบอร์หล่อขึ้นมาแล้วก็ทาสีทับ
ให้ดูเหมือนกำแพงปูนซีเมนแต่จริงแล้วเป็นไฟเบอร์นะคะ
พอมันกระแทกเนี่ยมันจะแตกหักง่ายก็ไม่สามารถที่จะป้องกัน
ไม่ให้รถร่วงหล่นลงไปได้นะคะซึ่งเลขาธิการอย.ก็บอกว่าคือสร้างเมื่อปีห้าแปด
ก็ไม่นานนะจอดได้หกร้อยคันแต่ว่าตอนนี้ก็ถือโอกาสที่ว่าเดี๋ยวทบทวนความแข็งแรง
ของอาคารจอดรถดูด้วยนะคะเขาก็ยืนยันว่ามีขอบกั้นที่ค่อนข้างจะชัดเจน
ไม่ได้สุ่มเสี่ยงจะเป็นอันตรายอะไร คือเรื่องนี้ จะถูกตรวจสอบทุกครั้งเวลามีเหตุ
รถตกลานจอดรถตามห้องตามห้างเนี่ยเขามีมาตรฐานความปลอดภัย
ใช่ว่าของมันต้องสูงเท่าไหร่จะต้องเป็นวัสดุอะไร ความหนาเท่าไหร่อะไรยังไงนะ
อันนี้ยังโชคดีอีกเรื่องหนึ่งด้วยคือตอนที่ตกลงมาข้างล่างไม่มีใครเดินอยู่ข้างล่างเลยนะ

ไม่อย่างนั้นเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าความหนาของกำแพงที่กันเนี่ยจะกันแค่ว่าไม่ให้รถคันนั้น
ที่ผิดพลาดบกพร่องอุบัติเหตุจะตกลงไปเท่านั้นนะ
คนที่อยู่ข้างล่างบางทีแบบซวยไปด้วยนะเดินอยู่ดีนะคะ